ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่นักศึกษาสาวคนหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ได้ออกมาเปิดเผยเพื่อเตือนภัยสังคมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่เอาไปซ่อม
แล้วก็ได้รับแอปแปลกเข้ามาแต่แอปนี้มันสามารถจะส่องตัวเธอได้
แล้วตัวเธอก็ไปปรากฏในกรุ๊ปไลน์ขายบริการทางเพศ
มีคนติดต่อเข้ามาถามเธอเรื่องนี้เยอะเลยหลังจากเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไปซ่อม
เธอบอกว่าร้านมือถือนี่แหละใส่มาให้ค่ะเนี่ยนะก็เลยต้องมาเตือนภัยกันหน่อย
นี้เป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
ความจริงแล้วเขาเป็นแอปที่สร้างมาเพื่อจะอำนวยความสะดวกนะ
เป็นเรื่องของวงจรปิดอะไรแบบนี้
เว็บไซต์แบร์ไตไฮเทคของคุณหนุ่ยพงศุกร์อะ อ่า
นี้ดีมากนะเข้าไปดูกันได้นะฮะ
เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับน้องนักศึกษาสาววัยยี่สิบปีคนนี้นะครับ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น หลังจากที่ได้โพสต์เตือนภัยผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว
เธอเล่าว่าเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาได้นำโทรศัพท์มือถือไปซ่อมที่ร้านรับซ่อมมือถือหลังมหาวิทยาลัย
หลังจากนั้นตอนเย็นก็ไปรับเครื่องกลับมาปรากฏว่ามันยังมีอาการเหมือนเดิมอะมันไม่หาย
ก็กลับไปที่ร้านให้ตรวจซ่อมอีกครั้งหนึ่งคือตอนแรกเจ้าของร้านที่เขาตกลงค่าซ่อมกันไว้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ค่ะ พอไม่หายกลับเอาไปตอนเย็นเนี่ยนะทางร้านบอกว่าโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็ คือถ้าจะให้คืนเงินเนี่ย
แต่มันต้องมีค่าใช้จ่ายในการเปิดเครื่องซ่อมเจ็ดร้อยบาทเธอก็ยอมก็ไม่เป็นไรก็จ่ายเจ็ดร้อยก็ได้
แล้วก็เอาเครื่องกลับมา ปรากฏว่าที่เครื่องเนี่ยมันมีการติดตั้งแอปพลิเคชันหนึ่งเอาไว้ชื่อว่า Unfriend นะฮะเอาไว้ในเครื่องนะทั้งๆที่เธอไม่เคยรู้จัก แอปพลิเคชันนี้มาก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลไปพบว่าแอปนี้สามารถเปิดดูภาพจากกอืม ล้องโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งได้ถ้าเกิดลิงก์อีเมลกันไว้
ส่วนตัวกับเธอถามว่า รับงานไหม ติดต่อแบบนี้มาสี่คน คือไอ้รับงานไหมเนี่ยไม่ต้องตีความอะไรมากเลยว่างานอะไร
งานซื้อขายบริการทางเพศอะไรอย่างนี้
ก็ถามคนที่ติดต่อมาว่าแล้วมาได้ไอดีไลน์ทักอะไรมาได้ยังไง
คนที่ทักมาบอกว่าอ๋อก็ได้ไอดีไลน์ของน้องมาจากกลุ่มไลน์ซื้อขายบริการทางเพศไง
กลุ่มรายชื่อว่ากลุ่มรับงานขอนแก่น
คือมันจะสามารถที่จะดูเราได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดกล้องของเราที่เป็นตัวกล้องวงจรปิด
แล้วมันจะไปเด้งแจ้งเตือนกับอีกเครื่องว่าเราอะเปิดใช้งานเสร็จแล้ว
แต่เราไม่รู้นะเขาว่าเขากำลังดูเราอยู่อะไรประมาณนี้
เขาก็จะแบบสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง
หนูก็คิดว่าอันตรายนะคะถ้าสมมุติเราไม่รู้แล้วแบบเราไม่รู้แอปนี้
แล้วเหมือนถ้าสมมุติเรากำลังแบบโป๊อยู่อย่างนี้
แล้วเรากดเข้าไปเข้าพอดีแล้วมันแจ้งเตือนกับอีกเครื่องหนึ่งอย่างนี้
เขาก็สามารถที่จะเห็นเราได้แล้วเราแบบไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าไปมันอันตรายมันสามารถดูได้ไหม

หลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
นักศึกษาบอกว่าก็นำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความกับตำรวจนะ
ตำรวจก็เรียกชายเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือมาสอบสวน

อ้างว่ามันเกิดจากไวรัสหรือเปล่า
ทำให้แอปเนี่ยมันมาปรากฏขึ้นที่โทรศัพท์มือถือของเธอ
เธอก็ถามว่าเอ้าถ้ามันเป็นไวรัสอยู่ดีแอปมันเด้งขึ้นมามันโหลดอะไรมาเองเนี่ย
แล้วมีอีเมลของเจ้าของร้านอยู่ในมือถืออยู่ในแอปได้ยังไงอะ
เพราะว่ามันเป็นอีเมลหลักในการควบคุมการใช้งานให้กล้องเปิดปิดแล้วก็ส่องดูตลอดเลย
เจ้าของร้านมือถือบอกว่าสงสัยลูกค้านำไปกดเล่นมั้ง
ซึ่งคำตอบทั้งหมดตัวเธอเนี่ยมองว่ามันไม่สมเหตุสมผล
แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรไงตำรวจก็ปล่อยตัวเจ้าของร้านซ่อมมือถือไป
แต่เธอต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดก็เลยเอามาโพสต์เตือนภัยทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิง
หรือว่าทุกคนเวลาเอามือถือไปซ่อมว่าต้องระวัง
ค่ะ เอามาดูหน่อยครับท่านผู้ชมครับแอปพลิเคชันอันเฟรดเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์นะความจริงเขามีประโยชน์
ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้ทำงานเสมือนกล้องวงจรปิด
คุณไม่ต้องไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดที่บ้าน

แอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา
ลงในมือถือที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย
แต่ต้องลงสองเครื่องหรือจะกี่เครื่องก็แล้วแต่
แล้วโทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่อง
ก็ใช้อีเมลอีเมลเดียวกัน
คุณก็จะสามารถเปิดมือถืออีกเครื่องหนึ่ง
แล้วก็จะใช้เป็นกล้องวงจรปิดได้

เราก็จะมองเห็นกันในแต่ละเครื่อง
คุณอยู่นอกบ้านคุณไม่ต้องใช้กล้องวงจรปิด
แต่คุณก็ต้องใช้มือถือในการตั้งไว้นะ
เอามือถือมาแทนกล้องวงจรปิดว่าง่าย
ทีนี้น้องนักศึกษาเขาโดนก็คือว่าอยู่ดีแอปนี้มันขึ้นมาไง
คือคนที่โหลดให้น้องเขาเนี่ยแล้วมีอีเมล
ก็สามารถสั่งงานจากมือถือของคนคนนั้น

อยู่ใน ที่ไหนก็แล้วแต่
น้องเขาวางโทรศัพท์ไว้ตรงไหนมันเห็นหมด

ใช่ค่ะแต่ถ้าคนเอาไปใช้ในแง่ไม่ดี

ให้ในแง่ดีนะใช้ในแง่ดีนะ